อุบัติเหตุมันก็เกิดนะครับอย่างที่นี่ฮะ
หนุ่มวัยยี่สิบหกซิ่งกระบะกลับบ้าน

ก็เลยเกิดอุบัติเหตุไปพุ่งชน

สภาพรถแล้วดูสภาพบ้าน
โอ้โหไม่รู้อะไรพังกว่ากันเลยตอนนี้

ดูแล้วเนี่ยเสียหลักมาแต่ไกล
แล้วน่าจะมาเร็วด้วยพอสมควรนะ

แล้วกวาดหมดฮะห้องเช่าข้างทาง

เป็นร้านนู่นร้านนี่อะไรเนี่ยกวาดชนหมดเลยฮะ
เหตุเกิดในช่วงตีสองครึ่งของวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านเช่าหกห้องนะริมถนนพัฒนาการ
ไปเจอกับจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็มีรถกระบะอีซูซูสีเขียวเสียหลัก
หมุนพุ่งเข้าไปชนกับบ้านเช่าแล้วสภาพเนี่ยฮะน่ากลัวจริง
แล้วพื้นที่ตรงนั้นโอ้โหบอกเลยว่าบ้านชาวบ้านที่เป็นบ้านเช่า
ตรงนั้นก็ได้รับความเสียหายอย่างเจ้าของร้านทำเบาะรถยนต์
เขาบอกว่าบ้านเขาตรงนั้นที่เปิดเป็นร้านทำเบาะรถยนต์
เสียหายเยอะสุดเหมือนกับว่าโดนชนจุดแรกเลย
ตัวเขาเขาบอกไม่ได้อยู่ตรงนั้นยังเคราะห์ดีอยู่
แต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันกลางคืนคงจะหลับอยู่อะเนาะ
แล้วต้องสะดุ้งตื่นเหมือนได้ยินเสียงดังยังกระระเบิด
อารมณ์ประมาณนั้นโอ้มตู้มอะไรก็ว่ากันไป
แล้วสุดท้ายเขาลงมาดูก็เห็นสภาพเป็นแบบนี้แล้วนะครับ
รีบไปดูก่อนว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่
ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งไม่มีใครได้รับจากไม่ได้รับอุบัติเหตุ
แล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายธนพลเอี่ยมสุวรรณอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเขาบอกกับทางตำรวจว่า
กำลังขับรถจะกลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละ
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุฝนตกปล่อยถนนมันลื่น
จนรถเสียหลักพุ่งชนบ้านเช่าหลังดังกล่าว
เบื้องต้นตำรวจนำตัวนายธนพลไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกบริษัทประกันภัยรถยนต์ที่ทำเอาไว้เนี่ยมาเจรจาค่าเสียหายต่อไปนะครับ